แต่ว่าข่าวแรกคุณผู้ชมไปให้กำลังใจนักแสดงคนนี้ค่ะ
ใครหลายคนคงได้ติดตามข่าวนะคะแล้วก็เห็นภาพที่พี่ป๋อโพสต์
คือกระจกที่บ้านแตกคุณผู้ชม

ป๋อโพสต์ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

กระจกน้ำกระจกห้องน้ำเนี่ยสูงเกือบชิด
คุณผู้ชมดูนะคะคือมันแตกละเอียดยิบเลย
และเป็นกระจกนิรภัยนะคะเวลามันแตกมันจะทำลายตัวเองนะคะ

คือสัมภาษณ์พี่ป๋อบ่อยนะคะก่อนหน้านี้ก็พิษโควิดไงร้านกล่องชายี่สิบสี่
คือจะเปิดแล้วก็โจรไปแบบบุกบ้านอย่างนี้
ล่าสุดมาก็เกิดเหตุการณ์นี้กระจกบานใหญ่แตกใส่หัวคุณผู้ชม
เจอเหตุการณ์รัวแบบนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็เลยวีดีโอคอลสอบถาม

พี่ป๋อเล่าบอกว่าจริงแจ๊คเอ้ยเรื่องมันแบบเยอะกว่านี้อีก
คือมันตกใส่พี่กลางหัวเลย
เอาพูดตรงนะมันเหมือนแบบว่าชาวบ้านพูดกันเน
คือปีชงคือจริงคือช่วงโควิดนะคุณผู้ชมเล่าให้ฟัง
ช่วยกันยกอยู่ดีคุณผู้ชมปรากฏว่ามันหลุดออกมาโพละแตกแบบนี้เลยคุณ

แกให้ดูแบบแกบอกว่าจริงมีอีกภาพหนึ่ง

ตามแขนของพี่ป๋อในสิบจุดแล้วก็
ใช่คือพี่ป๋อบอกว่าเนี่ยแบบนี้สิบจุด

คือวันแรกที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเลือดอาบเลย

ก็เลยถามตรงพี่ป๋อพี่ปีชงป่ะเนี่ย
พี่พี่ป๋อบอกว่าอุ้ยแท็ก
คือพอดีหมอดูทักก่อนหน้านี้สองเดือนที่แล้วว่าจะเกิดเรื่อง
ไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ป๋อบอกว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่โพสต์เนี่ยค่ะก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ว่าอย่าหาทำอยู่บ้านบางอย่างที่เราคิดว่าเราซ่อมได้
แต่ว่าด้วยความมันเป็นช่างเทคนิคเนาะมันเป็นข้อมูลบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้จริง

เราไปฟังทั้งหมดนะคะจากพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจเลยค่ะ
ตอนถอดไม่มีปัญหาแต่ตอน ตอนที่ เรา เรากำลังยก
หมายว่ากำลังจะยกด้วยซ้ำแค่แบบออกแรงนิดเดียวเนี่ย
แล้วกระจกระเบิดตุ้มแล้วแบบ โอ้โห แจ็คกะลีนเอ๋ยค่ะ
คือมัน มันโหดมากอะมันตกใจมากหนึ่งวินาทีนะ
คือกระจกมันกลายเป็นเม็ดข้าวโพดเต็มไปหมดเลยครับเต็มห้องน้ำไปหมดเลย
กระจกเนี่ยหล่นใส่หัวพี่เลยเต็มๆเลยหัวไหล่ ข้อมือแล้วก็ขาเต็มๆเลยทั้งตัว
มีแต่เรื่องใช่ไหม ผมเชื่อว่ามันฟาดเขาอะนะ
คือจริงเอาพูดตรงนะมีหมอดูทายอยู่แล้ว
ว่าเดือนประมาณเดือนสองเดือนเนี้ยจะมีจะมีอุบัติเหตุให้ระวังอะไรอย่างเงี้ย เออก็
ก็ไม่คิดจริงว่านี่ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่าตกใจที่สุดของผมเลยนะ
คือคิดว่าคุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยเพราะว่า มันหล่นใส่หัวเต็มๆเลย
คืออย่างนี้นะคะก็พี่ป๋ออยู่เพชรบุรีใช่ไหมคะ
หลายคนถามว่าพี่ป๋อห้อยพระอะไร
ป๋อบอกว่าวันตอนที่ซ่อมเนี่ย

แต่ส่วนตัวก็เชื่อถือก็คือนับถือพระหลายองค์เหมือนกัน
และที่สำคัญนะคะเลขที่บ้านก็ปังเหมือนกัน
ติดตามกับบันเทิงไทยรัฐนะคะเดี๋ยวจะกระซิบบอกนะคะ
ว่าเลขที่บ้านพี่ป๋ออะไรเผื่อจะได้ฟาดเคาะกันพรุ่งนี้คุณผู้ชม
ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะพี่นะหลังจากนี้ให้เจอแต่เรื่องราวดีลูกค้าแน่นเต็มร้านแล้วกันเนาะ